เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หลายมหาวิทยาลัยก็รับปริญญากันอยู่
แต่รับปริญญายังไงให้ปังปังปังกระมังซักผ้าแบบนี้ฮะ
โอ้โหเล่นใหญ่เบอร์ใหญ่เลยขนาดนี้คุณ
เดี๋ยวตกลงนี่งานรับปริญญาจริงเหรอ?

นี่ถ้าไม่เห็นชุดคุยไม่ใช่นะ
โอ้โหแต่คุณดูสิ แบงค์พันเต็มไปหมดเลย
สุดยอดครับมันต้องชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้เลยนะ
ขบวนเชิดสิงโตนะฮะโอ้โหอลังการนึกว่างานตรุษจีนเยาวราช
บัณฑิตสาวป้ายแดงสวยซะด้วยนะจากมหาวิทยาลัยสยาม
คล้องพวงมาลัยแบงค์พันธุ์ในมือเนี่ยโอ้โหมีช่อแบงค์ห้าร้อยอีก
เดินนำขบวนเชิดสิงโตมาแบบฟูลทีมเขาบอกมาฟูลทีม
เนี่ยคนนำก็เชิดนะเชิดหน่อย
ใช่ ต้อง เชิดแบบนี้ นะครับ
งานนี้เขาตะลึงกันทั้งงานตะลึงไม่พอต้องเหลียวหลังกับความเฉิดฉายของขบวนสิงโตนี้ด้วย
ขบวนสิงโตเนี่ยจ้างมาเองจ้างมาเองคือให้สมกับความยิ่งใหญ่

เออแต่เด่นจริงไม่เด่นตรงไหนเอาปากกาไปวง
เดี๋ยวทีมงานแซวอีกพี่ปุ้ยปากกาหมึกหมดแล้ว
แต่ว่าผมก็ขอเถียงนิดนึงนะ ไอ้ที่บอกไม่เน้นสวยเนี่ยไม่จริง ว่า
เพราะสวย นะฮะสวยกว่าปุ้ยอีก ครับ โอ้โหเดี๋ยวจะวงให้ทั้งตัวเลย สวย พี่เบิร์ต ไม่สวยกว่าตรงไหนเอาปากกามาวง
งานนี้ชาวเน็ตถูกอกถูกใจครับแห่มากดไลค์กันกดหัวใจกันเพียบเลย
เอ็มหนึ่งล้าน เออคนดูเข้าไปทะลุล้านเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะโอ้ดีนะคะแสดงความยินดีด้วยจบการศึกษาแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าปุ้ยจบแล้วนะพี่ต้องเชิดสิงโตให้แบบนี้นะ
ยอดเดี๋ยวจะจัดให้ให้สาสมเอ้ยไม่ใช่ สะสม ใช้คำว่าให้สะสม ค่ะนะคะรอนะคะ จัดให้อลังแบบนี้เลย